ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะท่านบอกเลยนะยืดเลยบอกว่าผมเนี่ย
ลูกชาวนาตัวจริงท่านพูดแบบนั้นเพราะอะไรตามไปดูค่ะ
ไปดูบรรยากาศกันนะคะที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ประจำตำบลบ้านห้องฮีนะคะอยู่ที่ตำบลยางตะ
ลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
มีการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้แล้วก็ปลูกข้าวเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพันศาเจ็ดสิบเอ็ดพันศา
ในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้
แล้วในงานนะคะมีแปลงนาสาธิตด้วยนะ
คุณสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินค่ะ
เดินทางมาร่วมกิจกรรมท่านมาถึงทั้งที
ขอโชว์หน่อยโชว์อะไรนี่ดูลีลาไม่ธรรมดา
โชว์ดำนาและบอกเลยว่าผมเนี่ยเนี่ย
เป็นลูกชาวนาแท้ท่านผู้ว่าว่าอย่างนี้
แค่ดำนาเนี่ยสบายจากนั้นท่านก็โชว์การดำนา
การปักดำนะคะการทำนาปลูกข้าว
เพื่อให้เห็นถึงความสามารถแบบคล่องแคล่วเลยนะคะ
แล้วก็ดูนะคะสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อย

เฮ้ยผมเคยดำนาแบบนี้ มันไม่ง่ายนะครับ ใช่ดิฉันเคยเหมือนกัน คือนิ้วจมลงไปเลย
คือแล้วเวลาเราจะก้าวไปทีละแถวอะมันปวดหลังมันยากนะคะ
และก็โชว์ลีลาการทอดแหด้วย
ท่านสามารถทอดแหนะคะและจับอะไรได้รู้ไหม

ปลานินในบ่อ จับมาได้ตั้งหลายตัว
นี่แล้วก็บอกว่าเทคนิคในการทอดแห

ท่านแอบแอบบอกเอาไปดูเทคนิคของท่านผู้ว่าหน่อยดีกว่าไป
แหนี่จะต้องเสมอใช่ไหมครับปลามันก็จะไม่ออกมันก็จะลงเขา ถ้าหากว่าเราให้ไอ้นี่มันจะเงียอย่างมาก

มันถึงบ่ได้ พอสอนพอสอนคือหวานได้อยู่ครับ แต่เวลามันก็เวลาเราฮาวนะครับฮาวนะครับ
เวลาดึง มันต้องมีเทคนิค

มีเทคนิค เวลาเท้าก็คือเวลาเวลาดึงเวลาสาวอะ

ไม่ใช่ห้าวนะเท้านะครับ
ใช่นี่แหละท่านผู้ว่าทิ้งท้ายไว้ว่าผมไม่ได้โม้นะครับว่าทำนาเป็นทอดแหเป็น
คนจริงเด้อ
ทำให้ดูทำให้เห็นเลย
คนิคการหวานแหนี่ต้องเอาไปลองใช้บ้างแล้ว
คุณก็จับปลาอยู่แล้วคุณจะไปหวั่นแหทำไม
ก็เคยใช้เทคนิคหวานแหอย่างนี้ แล้วยังไง

วิธีไหนก็ไม่เวิร์คอะสำหรับพุทธอะ